แบบท่วมท้นตอนนี้ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับ

เริ่มเกมมาไม่กี่วินาทีเท่านั้นแหละครับ
จากณัฐ วุฒิศรีหลังไพ โรจน์ครับ เปิด มาเบี่ยง ทางเข้าไปเลย
นาทีที่หกเจ้าบ้านตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
จากลูกวอเล่ของปียพงศ์สองผิวบอลไปโดนทางด้าน

เปลี่ยนทางลูกนี้เข้าไปเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ

ยิงแบบไม่ต้องจับครับลอดขาคาทาวุฒิเข้าไป
สุพุทธเถื่อนกลางครับก็แตะหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไปนะครับ

หนีเป็นสี่ต่อสองทันทีครับนาทีที่สิบสามจากสรศักดิ์ภูลจังเรศครับ
ยิงเสียบเสาแรกเข้าไป นาทีที่ สิบหก นะครับทีมเยือนนำห่างอีกครับเป็น ห้าต่อสอง ครับจากอภิวัตรแจ่มเจริญนะครับจิ้มบอลเสียบใต้คานลูกนี้เข้าไปครับ เท่านั้นไม่พอครับนาทีที่ สิบ
เถื่อนกลางครับซัดไกลครับลูกนี้ช่วยให้บลูเวฟนั้นหนีไปเป็น หกต่อ สอง นี่เป็นประตูที่ สอง ของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วย
และนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
จบครึ่งแรกในสกอร์นี้นะครับ
พีเรียดหลังนะครับหรือว่าครึ่งหลังเนี่ย
ก็มีเพิ่มอีกประตูเดียวนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ
บุกมาชนะ แปดต่อสอง นำเป็นจ่าฝูงต่อไปมีเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ คะแนนครับ

ราชนาวีครับเสมอกับสุราธานีสองต่อ
ศรีปฐุมครับแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามไปสามประตูต่อห้า
ส่วนฟุตบอลโตยาต้าไทยลีกสองพันสิบแปดนะครับ
ผลวันนี้เชียงรายเสมอราชนาวีสองต่อสอง
ที่ตกชั้นไปแล้วก็คืออันดับที่สิบหก สิบเจ็ด
อันดับสิบหกราชนาวีอันดับสิบเจ็ดอุบล
แล้วก็อันดับที่สิบแปดแอร์ฟอร์สนะครับ

ทีมชาติไทยครับที่แพ้ญี่ปุ่นมาในนัดแรก สองต่อห้า ลงสน

เกมนี้ครับเริ่มมาได้เพียงแค่สองนาทีนะครับ

จากการยิงของสุพนัทเหมือนตาครับ
นำไปได้สักพักหนึ่งนะครับ

มบุกนะครับแล้วก็ในนาทีที่ สิบสอง นะครับ
ลุกมานฮาคิมครับซึ่งเป็นดาวซัลโวประจำทีมนะครับ
หลุดจากจังหวะดักล้ำหน้านะครับ

มาเลยตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ

ไทยขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากสุพนัทเหมือนตานะครับ
จังหวะนี้ล่อหลอกกองหลังของมาเลเซียอยู่
แล้วก็ยิงจากนอกกรอบลูกนี้เข้าประตูไปนะครับ
ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ไทยนำอยู่ สองต่อหนึ่ง ครับ มาว่ากันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับ มาเลเซียเองก็บุกเอาใจแฟนแล้วครับ แล้วก็นาทีที่ สี่สิบแปด นะครับ ตามตีเสมอได้อีกครั้งจังหวะนี้พลาดเลยนะครับ
แล้วก็ไปคุกคิกอยู่หน้าประตู แล้วก็เป็นทางด้านเฟอร์ดาอุสไครอนนิซามนะครับ
ยิงลูกนี้ครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสอง
เกมนี้นี่มีจุดเปลี่ยนนาทีนี้แหละครับ
ลุกมานฮาคิมครับโดนใบแดงทำให้มาเลเซียเหลือเพียงแค่ สิบ คนนะครับ
พอเหลือสิบคนเนี่ยไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง

จากการหลุดเข้าไปยิงของวรกรทองใบจังหวะนี้ครับ

ทีมไทยได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากอภิเดชจันงามตัวสำรองนะครับ
ทำให้ไทยนั้นชนะไปสี่ประตูต่อสองครับ
ก็เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จนะครับ
นัดสุดท้ายครับทีมไทยจะพบกับทาจิกิสถาน
หากไทยชนะก็มีโอกาสเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเพื่อลุ้นตั๋วชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ